ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ด้านหลังของเรา นะ ค่ะอืม
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์อดีตราชินีลูกทุ่งโอ้โห

ใช่แทบไม่น่าเชื่อเลยนี่
เราผ่านมา สามสิบ ปีแล้วกับการรำลึกงานครบรอบ
ปีของราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
และเมื่อคืนนี้ก็มีการจัดงานรำลึกด้วยนะคะ
คืนที่สองของงานก็มีศิลปินเนี่ยสลับขึ้นเวทีร้องเพลงขับกล่อม
ซึ่งเป็นเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
เปิดภาพมาด้วยพ่อน้ำสองเลยนะคะ

ขึ้นเวทีร้องเพลงตะวันลับฟ้า
ภายในงานรำลึกครบรอบ สามสิบ ปีที่จากไปของราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
จัดขึ้นที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นอกจากมนตรีคำสร้อยแล้วก็มีศิลปินมากมายกว่าร้อยคน
หมุนเวียนกันขึ้นเวทีขับกล่อมบทเพลงค่ะ
อาทินะคะคุณดวงจันทร์สุวรรณี อัมพรแหวนเพชรส้มเช้งสามช่าดำรงวงทอง
แล้วก็นักร้องรุ่นเยารุ่นใหญ่ที่ชื่นชมนะคะ
แล้วก็นักร้องที่ชื่นชอบในบทเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย
จากการพูดคุยกับคุณส้มเช้งสามชาตินักแสดงตลกชื่อดังบอกว่า
เธอเนี่ยเป็นแฟนเพลงที่รักแล้วก็เคารพของแม่พึ่ง
ในวันที่เสียแม่พึ่งไปนะคะตอนนั้นเธอเนี่ยยังไม่ได้เข้าวงการบันเทิงเลย
เป็นแค่นักร้องคาเฟ่ก็ไม่ได้รู้จักกับแม่พึ่งเป็นการส่วนตัว
แต่พอทราบว่าแม่พึ่งจากไปก็ทำใจไม่ได้ร้องไห้ไม่หยุดเลย
แทบจะทำงานไม่ได้เลยเนื่องจากว่าแม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยเป็นไอดอล
เป็นคนที่มีความสามารถและเวลาที่มีการจัดงานรำลึกเนี่ยก็อยากจะไปร่วมงาน
จะได้เลขอะไรคุณผู้ชมคะไปฟังค่ะ
พี่เสี่ยงไปแล้ว พี่ได้แล้ว พี่กำลังอุ๊บอยู่ พี่บอกเหรอ หกแปดเก้าเก้าแปดหก อันเดียวอะ หยิบมาอันเดียวแต่มันมีสามเลขงงมากเลย บอกได้ไหมคะ บอกได้ไหมคะ โอ้

นะคะ นี่

เล่นน้อยแต่ว่าเล่นนานเหรออ๋อนะฮะ

คนนี้จะพลาดได้ยังไงอะ
ก่อนร้องเพลงก็ต้องสักหน่อยแล้วกันสิ

เป็นหุ่นที่สิบสามเขามีหลายหุ่นเนอะ
หมายถึงอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยคุณพูด

หุ่นที่สิบสามภายในหุบเขา

ซึ่งทางครอบครัวและพี่น้องได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา
เพื่อเป็นอนุสรให้นะครับ
พอไปถึงนะคุณมนต์สิทธิ์ก็อธิษฐานต่อหน้าหุ่นแม่พึ่ง

พี่มนต์สิทธิ์ไหนขอดูหน่อย

ตกใจอยู่นะชอบอยู่นะเลขนี้
เลขเจ็ดสองสอง เจ็ดสองสอง เจ็ดสองสองนี่ผมก็ยัง

โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ญาณไงได้เยอะก็ใช้วิจารณญาณ

หุ่นแม่พึ่งหุ่นที่สิบสามเนี่ยค่อนข้างตรงใจทีเดียว
เอาละส่วนบรรยากาศบริเวณวัดทับกระดานสถานที่จัดงานเนี่ยนะคะ
ก็มีความคึกคักตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าเนี่ยจะหลดค่ำเลยค่ะ
มีแฟนเพลงแล้วก็นักเสี่ยงโชคเดินทางกันไปกราบไหว้ขอพร
โดยเลขที่นักเสี่ยงโชคให้ความสนใจหาซื้อก็คือเลขสามสิบ สามศูนย์เนี่ย
เป็นเลขครบรอบการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เลขหนึ่งสามซึ่งเป็นวันเสียชีวิตค่ะ